เพราะว่าเป็นประเด็นที่หลายคนก็เกิดคำถาม
เกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เดี๋ยวตำรวจเองก็จะชี้แจงด้วยเหมือนกัน
คือมีคนเมาขี่รถจักรยานยนต์ไปชนร้านอาหารตามสั่ง
ร้านอะได้รับความเสียหาย แต่เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โห ครับ
ทำไมคดีไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย
ทำไมตำรวจไม่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
คนที่ขี่รถมาชนแล้วก็เขาเมาจริง

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
กูเมามึงจะเอากี่ล้าน เฮีย ฟังเขาพูดจานะ หนูยังไม่พูดอะไรเลยนะ กูพูดไม่ดี มึงจะเอาเท่าไหร่กูถามมึงเนี่ยมึง
แต่กูไม่มีเงินให้หรอกกูคนจนเหมือนกัน
นิ่งๆจะดีที่สุด เออ ไม่ต้องพูดเยอะ จริงนั่งเฉย เอาความเป็นจริงพี่
คุณผู้ชมคะเห็นกิริยาของในเป่า
ตอนแรกเนี่ยตอนตำรวจยังไม่มา

เขายอมรับว่าเขาเมา
เขาชนจะเอาเงินกี่ล้าน

แต่พอตำรวจมาเขาก็เบาลง
แต่ก็ยังมีอาการในการเดินเซอยู่
เขาขอโทษตำรวจที่ทำให้ตำรวจเสียเวลา
แต่เจ้าของร้านบอกว่าร้านฉันพัง
คุณไม่เห็นขอโทษร้านฉันเลย
ไม่เห็นขอโทษเจ้าของร้านเลย
เหตุการณ์คือห้าทุ่มสี่สิบนาทีสิบสี่ตุลาคมนะคะ
คือตัวลูกชายผู้เสียหายเอาคลิปมาโพสต์

ประเด็นคือเกินเคอร์ฟิลล์แล้ว

ลักษณะอาการก็ดูเมามาก
ทำไมไม่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

ล่าสุดค่ะทางฝั่งเจ้าของร้านขายอาหารนะคะ

เขาก็เป็นผู้เสียหายเขาก็ไปตามความคืบหน้า
ทางคดีที่สนบังขุนเทียน

เสียงมันดังมาเลยจากหน้าบ้าน

เห็นวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไปชน
โต๊ะวางของแล้วโต๊ะเนี่ย
ไม้สักนะคะครับตู้กระจก
ใส่กับข้าวขอบตู้

เครื่องดูดอากาศก็พังเสียหายนะคะ

เพราะว่าตัวคนที่มาชนโวยวายโวยวาย

ที่ทีมข่าวของเราชี้ด้วยลูกศรสีแดง

ทีนี้ค่ะจังหวะช่วงแรกแรก

เขาชนเองแต่พอตำรวจมา

ไปขอโทษขอโพยตำรวจแล้วก็ไม่ยอมขอโทษทางเจ้าของร้าน

พ่อตาเหมือนกับมาช่วยคุย
แล้วก็ตามคลิปนี้รับปากด้วยนะ

แต่พอถึงเวลาไม่จ่าย
พอถึงเวลาบอกผมไม่ได้ชน

ถึงเวลาต้องจ่ายเงินบอกผมไม่ได้ชน
อยากจะให้ตำรวจเรียกคู่กรณีมาเจรจา

ตามที่ตกลงกันค่ะ มาเจอกันต่อหน้าตำรวจนี่แหละ และไอ้คนที่ถอดเสื้อนั้นอะมันก็มา แต่ มันมาเสร็จมันมาถึงมันบอกว่า
แต่ผมอะด่าจริงผมด่าในคลิปจริง

พี่ก็บอกว่าพี่ไม่รับคำขอโทษจากเราหรอก

พ่อคุณก็บอกพ่อคุณรับผิดชอบ

เขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
ทำไมตำรวจทำงานค่อนข้างช้า

แล้วก็ไม่ดำเนินคดีฐานฝ่าฝืน

เพราะว่าตอนไปเคลียร์กันต่อหน้าตำรวจที่โรงพัก

นี่หยุดขายไปเนี่ยขาดรายได้วันหนึ่ง
เราก็สอบถามจากฝ่ายคู่กรณีดูบ้างนะคะ ก็บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากร้านผู้เสียหายไม่ไกลเท่าไหร่
เขาก็ยอมคุยนะยอมคุยผ่านทางโทรศัพท์นะคะ แฟนสาวเป็นคนคุยแทน ครับ อ่า
แฟนสาวขอเรียกเป็นนามสมมุติก็แล้วกันนางสาวเฟรม
เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะแฟนนุ่มของเขา กับพ่อซึ่งก็คือพ่อตานะคะ
ก็คือในเปล่ากับพ่อตานั่งดื่มกันอยู่ในบ้าน แล้วก็มีโจมีอ้ำเพื่อนสนิทมาดื่มด้วย
พอห้าทุ่มเปาโจอ้ำขี่รถออกไป คือเปาเนี่ยขี่คนเดียว โจไปอีกคันนึงก็คือไปกับในอ้ำ
พอใกล้ถึงหน้าร้านโจทะเลาะกับอ้ำ ไล่ให้อ้ำลงจากรถแล้วบิดคันเร่งพุ่งชนร้าน
ทั้งคู่หายไปจากที่เกิดเหตุ ในเปาพยายามไปเคลียร์พื้นที่ให้ในเปาไม่ได้ชน
แฟนสาวบอกแบบนี้นะคะเพื่อนในเปล่าต่างหากที่ชนแล้วหนีไปแล้ว
เปล่าตามไปไปเคลียร์พื้นที่ให้แต่กลายเป็นว่าถูกเจ้าของร้านด่าว่าเป็นคนชน
แฟนสาวของเปล่าบอกว่าเธอก็แค่อยากจะให้ข้อมูลนะเธอก็เป็นคนกลางที่อยากจะเคลียร์ปัญหาให้
ค่าเสียหายมันแพงเกินไปด้วยแล้วแฟนนุ่มของเขาก็ไม่ได้ผิดด้วย
เปล่าก็ยืนยันกับทีมข่าวนะคะว่าไม่ได้ชนจริงถ้าชนจริงผมก็ต้องเจ็บสิผมก็ต้องมีแผลสิ
หลังเกิดเรื่องก็พยายามติดต่อในโจเพื่อนผมมาชดใช้ค่าเสียหายแล้วนะ
แต่เขาบอกว่าขอโทษไม่มีเงินเอ้า ในเปาก็เลยบอกว่าอ้าวไม่มีเงินก็ต้องเคลียร์ก็ต้องส่งข้อความไปคุยกัน
เพราะว่าเนี่ยมันเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วแต่สุดท้ายก็ติดต่อในโจไม่ได้อันนี้เปล่าบอกนะคะ
ดังนั้นที่เคยรับปากว่าจะชดใช้ก็อยากจะให้จบเรื่องทะเลาะในช่วงจังหวะที่ทะเลาะกันเท่านั้นเอง
เปล่ายืนยันกับทีมข่าวของเราทีหลังว่าเอาจริงเขาไม่ได้ชน
ทีมข่าวของเราก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ทั้งสองฝ่ายและทุกฝ่ายอย่างรอบด้านนะคะ
ทีนี้สองฝ่ายเขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ยังไม่ตรงกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามจากวัยรุ่นในชุมชนที่อยู่แถวนั้น

คนเห็นเหตุการณ์ก็ยืนยันกับทีมข่าวว่า
ในเปล่าไม่ได้ชนจริงนั่นแหละ ข้อมูลมันก็เหมือนกับแฟนสาวของในเปล่าเล่า
คือเพื่อนในเปล่าขี่รถจักรยานยนต์ไปก่อนชนก่อนแล้วหนีไปแล้ว
เปล่าขี่ตามมาแล้วก็ไปเคลียร์แต่กลายเป็นเป็นเรื่อง
ทีนี้ตำรวจว่ายังไงตำรวจสนบางขุนเทียนบอกว่า
ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยแล้วด้วยเห็นว่าตกลงค่าเสียหายกันได้
ก็เตรียมสรุปคดีจบเรื่องแต่กลายเป็นว่าคู่กรณีผิดนัดไม่จ่ายเงิน
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวมีการโพสต์คลิปแบบนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มในวันพรุ่งนี้นะคะครับนี่ค่ะตำรวจบอกว่าขอชี้แจงการทำงานหน่อย
ก็ไม่ใช่แบบไม่ดำเนินการกับคนที่ชนหรืออะไร อ่าเพราะวันนั้นเปล่าบอกว่าผมก็รับไปก่อน
จะได้แบบจะได้จบไปแต่ถึงเวลาจริงเอาโจไม่จ่ายเงินมาอีก
แล้วตอนนี้ติดต่อโจไม่ได้ด้วยเปาบอก เลยยุ่งเลยทีนี้นะทุกผู้ชมครับ